ทะเบียนรถเหมือนกัน คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามีอาคารถล่มที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตอะแล้วก็มีคนงานติดอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปตั้งหลายคน ทำไมฮะ
ก็เลยไปซื้อทะเบียนรถฉุกเฉินเดี๋ยวค่อยบอกทะเบียนมาดูก่อน
เป็นเรื่องราวชวนขนลุกนะคะอาสากู้ภัยคนนี้เขาเล่าให้ฟัง
นายชูเกียจอายุเพิ่มอายุสี่สิบเอ็ดเป็นหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิกุศล
ทำจุดเทพกษัตรีโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะว่า
ตลอดชีวิตในวงการสาธารณกุศล ยี่สิบ ปีเพิ่งมาเจอเคสนี้
ที่ผ่านมาก็แค่เสียงก็แก๊กก็แก๊กกับคนอื่นรอบนี้อาสาโดนเอง
นายชูเกียจบอกว่าอาสาหลายคนโดนผีหลอกในรถฉุกเฉิน

ไหนก็ไหนบอกทะเบียนซะเลยฮอนฮูกททงแปดศูนย์เจ็ดห้ากรุงเทพ
รถคันนี้เป็นรถของตัวนายชูเกียจเองนะคะและเป็นรถที่ใช้ลำเลียงศพ
นายโมวินชาวพม่าที่เสียชีวิตจากอาคารถล่มไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ศพนายโมวินถูกนำออกมาจากซากอาคารถล่มเป็นศพที่ห้าและขึ้นรถคันนี้ไป

เหตุการณ์แรกที่มันแปลก เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนหลังจากนำศพนายโมวินไปส่งที่โรงพยาบาล
ประมาณสามทุ่มก็เอารถออกไปช่วยเหตุอุบัติเหตุตามปกติก็มีน้องผู้หญิงอาสาอีกสองคน
เปิดประตูขึ้นไปบนรถ แต่น้องเห็นร่างดำๆเป็นผู้ชาย นั่งจับท้องอยู่ที่เบาะหลังข้างเตียงผู้ป่วยในรถ

ก็เลยต้องโทรศัพท์หาอาสาที่ขับรถในวันนั้น ว่าได้เชิญวิญญาณคนตายลงจากรถหรือเปล่า
เขาบอกว่าบอกไปแค่ว่าถึงโรงพยาบาลแล้วนะไม่ได้บอกให้วิญญาณลงไปด้วยนี่คนขับรถคันนี้บอก

ไปสักพักหนึ่งค่ะเวลาไล่เลี่ยงกันน้องอาสาอีกคนไปกินส้มตำกับเพื่อนสามคนนะที่ถนนศักดิเดช
พนักงานเสิร์ฟเอาจานเอาช้อนเอาซ่อมมาวางให้สี่ชุด ทุกคนก็งงถามว่าอ้าวเรามากันสามเอาจานมาทำไมทั้งสี่ชุด อืม
พอสั่งอาหารเสร็จ กินคำแรก ปกติ กินคำที่สอง ถูกคนตบมือจนช้อนตก ทุกคนมองหน้ากัน
น้องคนนี้ตักอาหารใส่จานที่วางอยู่หนึ่งจานแล้วต้องพูดเชิญวิญญาณมากิน

เหมือนกับอยู่ดีช้อนตกจากมือตักข้าวคำที่สองล่วงเลย

ไม่รู้เขาบอกเหมือนคนมีเหมือนมีคนมาตบมือ เออจนต้องตักข้าวให้อีกจานนึงอะถึงจะกินได้อะ อืม ครับ
พอเกิดเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ติดติดกันนะคะก็เลยเรียกทีมช่วยเหลือที่ไปช่วยเหลืออาคารถล่มทุกคนนะคะมาคุยกันหน่อยซิ
แล้วก็ไปที่ห้องดับจิตที่โรงพยาบาลกันทั้งหมดเลยนะคะครับไปเชิญวิญญาณลง
แล้วก็ให้คนขับรถวันนั้นนะคะที่เอาศพไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะไปจุดทูบขอเชิญวิญญาณลงจากรถ
และทั้งหมดก็แยกย้ายกันทำงานตามปกติ

อีกคนนึงนอนอยู่ที่เบาะหลังรถเจอผู้ชายร่างดำอีกแล้วอะ

แต่คราวนี้มาปลุก ตื่นตื่นตื่นแล้วก็หัวเราะ ข้างหูน้อง
เขาบอกตกใจสะดุ้งตื่นเลยอะค่ะ
ครับ
น้องก็คือพยายามจะพูดกับพี่คนอื่นเรียกคนอื่น
แต่ว่าพี่คนอื่นอาสาที่อยู่ใกล้ๆบนรถนะครับ
ไม่มีไม่มีใครได้ยินเสียงเขานะครับ
คือเรื่องนี้ผมก็อยากจะจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
บางคนไม่เชื่อบางคนเชื่อ
ผมก็จริงๆแล้วผมทำงานอาสามา ยี่สิบ ปี
ผมก็ไม่เคยเจอนะครับมีแต่คนอื่นเจอ
แต่ครั้งนี้มันมันมาเจอกับตัวเองกับลูกข่ายของตัวเองเนี่ย
ซึ่งมันก็อธิบายไม่ได้นะครับ
ก็อย่างที่เขาบอกแหละค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้จริง
แต่เขายืนยันว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้จริง
จากเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ก็เลยตัวเลขอะค่ะทะเบียนรถนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่กันสักหน่อย
ฮนกฮูกททงแปดศูนย์เจ็ดห้าเป็นรถฉุกเฉินของมูลนิธิที่ไปส่งศพนะคะ
แล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะข่าวอาคารถล่มที่ภูเก็ต
ก็มีเลขคนงานเก้าคนตายเจ็ดศพรอดสองราย
ตัวเลขเหล่านี้ขายจนเกลี้ยงแผงไปหมดแล้วนะคะ
คุณเขียนมาสอนเนี่ยบอกมาหลายเลขแล้วนะ
ใช่ค่ะก็ตั้งใจบอกเลยค่ะไม่ปิดบังอะไรเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าที่ถูกมาเนี่ยจะคุ้มกับที่เสียไปหรือเปล่า
เพราะมันหลายเลขจริงค่ะ